อุบัติเหตุเกิดขึ้นสองทุ่มครึ่ง
นี่คือเขาให้ดื่มได้ถึงสามทุ่มใช่ไหม
เหตุการณ์นี้กระบะค่ะโอ้โห
ขับมาจากซอยนะแล้วก็มีการปาดซ้ายปาดขวา
ไปชนรถชาวบ้านเสียหายเป็นสิบคันคุณสืบสกุล
แล้วชาวบ้านบอกโหขับมาเร็วขับมาซิกแก๊กเมาแน่

แอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจริง
แล้วตอนชนเขาบอกสนั่นหวั่นไหวลั่นตลาดแบบนี้เลย
ทุกคนกระโจนหนีตายเลยนะฮะ

ทันไง คะ เออ เยอะ มากนะครับ
เหตุการณ์นี้กระบะอีซูซุที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ซิ่งออกจากซอยมาแล้วก็ไปชนรถชาวบ้าน

ตรงหน้าตลาดหมู่บ้านไทยประกันหนึ่ง
ที่อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการ

ตัวคนขับคือนายสุนินเศษบุภาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะ
นั่งอยู่ที่เบาะไม่ลงมาจากรถเลย
กระบะของเขาที่ขับมามันพังยับไปหมดเลย
ไปทับเกยรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านล้มระเนรนาศเจ็ด

ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นยังมีรถกระบะพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมถนนอีกสามคันนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นที่เขาเห็นเหตุการณ์
ซิ่งออกมาจากซอยแล้วก็ปาดไปปาดมา
พุ่งชนรถชาวบ้านเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
เดี๋ยวลองฟังคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าหน่อยดีกว่าค่ะ

มาเร็วมาใช่เร็วเมาโอ้โหติ๊กแต๊กไป
แจ็คมา สุดยอดเลยอะ โอ้
น้องเขาบอกสุดยอดเลยขับมาแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีคนในตลาดบางคนนะเป็นแม่ค้าบอกโห
ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

ส่วนลูกค้าบางคนนั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านนะคุณ
บอกว่ารถบางคันมันพุ่งมาใส่เลย

ต้องวิ่งหนีต้องกระโจนหนีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คำถามก็เลยเออเมาหรือเปล่าเนี่ย

ปรากฏว่ามันเกินมาตั้งสี่ห้าเท่า
สูงเท่าไหร่รู้ไหมสองร้อยเจ็ดสิบสาม

คันนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วทีมข่าวเนี่ยตรวจสอบไปที่โรงพักบางเสาทงนะคะ
สอบถามจากร้อยตำรวจเอกธนกรรัตนวิไล
รองสารวัตรสอบสวนที่สพบางเสาธงเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้ทางบริษัทประกันของรถคันที่เกิดเหตุ

รับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถที่ได้รับความเสียหาย
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งกระบะรวมทั้งหมดเนี่ยสิบคัน
ก็จะมีการเรียกเก็บกับผู้ต้องหาภายหลัง
ส่วนตัวคนขับเนี่ยก็เมาอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเปรียบเทียบปรับข้อหาขับรถโดยประมาท
วชนทรัพย์สินเสียหายปรับสี่ร้อยบาท

นำตัวส่งฟ้องสารแขวงสมุทรประการดำเนินคดี
เรื่องของเมาแล้วขับต่อไปด้วยนะคะ